บัดรอบกรุงจะพาไปที่ร้านชันเก้บาร์
บอกเลยว่าบรรยากาศนี่มันสุดยอดสุดฟินจริง
ดีขนาดไหนติดตามกันเลยในช่วงของสบัดรอบกรุง
วันนี้จะพาทุกคนมาจุดเช็คอินใหม่ใกล้ตลาดพลู
แต่ได้อารมณ์เหมือนอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ
เดินไปทางไหนก็ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
แล้วเขาก็จะมีซุ้มอาหารเรียงรายแบบนี้เลยนะคะ
ไว้วันหยุดนี้หาเวลามากันนะคะ
วันหยุดนี้หาเวลามากันนะคะ
มาค่ะมาเพราะว่าที่นี่นะซานเก้บาร์
อยู่ที่เลขที่หนึ่งสามเจ็ดซอยรัศดาพิเศษสิบเจ็ด
แขวงตลาดพลูเขตธนบุรีกรุงเทพนะ
เป็นคาเฟ่ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ

แล้วคุณก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ส่วนเรื่องของเมนูก็มีทั้งคาวหวานนะ
เครื่องดื่มชากาแฟมาเต็มเลยค่ะ
ใครสนใจอยากจะไปนะฮะเขาบอกว่านี่
เขาเปิดในทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์วันนี้ก็ไปได้นะ
เก้านาฬิกาจนถึงสิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็นของวันนี้

ไปแล้วไม่เจออะไรเลยนะ
แล้วถามว่าการเดินทางสะดวกไหม

ถึงแล้วจ้า ไปไม่ถูกสอบถามเลยหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วเออ
เอาง่ายเดี๋ยวนี้ยุคนี้สมัยใหม่เนี่ยมันง่าย

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ